สู้ชีวิตวันนี้จะพาไปรู้จักกับคุณป้าสมศรี
ป้าสมศรีเนี่ยเป็นแม่ค้าขายขนมไข่หงนะต่อสู้กับโรคร้าย
ด้วยความยากลำบากที่ต้องเจอทุกวันเนี่ยคุณป้าเนี่ยไม่สามารถไปหาหมอเพื่อรักษาตัวเองได้
เรื่องราวของคุณป้าจะเป็นยังไงสู้ชีวิตขนาดไหนติดตามกับช่วงคนสู้ชีวิต
ป้าก็ทำของป้าเองขายมาตลอด

ได้มั่งไม่ได้มั่ง
ป้าก็อยากจะหยุดอยาก
กลับบ้านแล้ว ก็เป็นมะเร็งนั่นแหละ

นี่ก็ไม่ได้ไปตรวจ

หลายปี

รอบเดือนของผู้หญิงนะ

เยอะแล้วเอ๊ะรอบเดือนเราก็หมดแล้วก็ลองถาม
ดูที่มันมันเป็นอะไรเขา
บอกอุ๊ยคุณป้าไม่ดี

เขาบอกว่าอีกอาทิตย์นึง

แข็งแรงอยู่ ก็ขอ

มัดมาเนี่ยนะไม่ให้น้ำ

ผ่ายาวเลย

ช่วงนั้นน้องสาว
เขาขายดอกไม้เคยไปช่วยเขาทีนี้
ก็เปลี่ยนหันมามาขาย
นมกันเขาก็ให้ป้าไปช่วยครั้งแรก

เขาก็ให้วันหนึ่งสามร้อยป้าก็
ว่าเออสามร้อยก็ยังดีเขาไม่อยากให้ป้า

ป้าก็เลยแยกตัวมาว่า
ป้าจะลองทำเองจนนะ

ป้าก็ทำของป้าเองขายมาตลอด
ก็ล้มลุกไปอย่างนี้
ขายได้มั่งไม่ได้มั้งแต่
ส่วนมากได้ ถ้าวันไหน
เรารู้ว่าคนไม่ค่อยมีเราก็ทำ

ณสองทุ่มตื่นห้าทุ่มบางทีก็
ถ้าไปขายไกลก็จะตื่นสี่ทุ่ม

ยายจะถึงสี่ทุ่มบางทีก็ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มประจำเนี่ยแล้วก็

เสร็จก็ลุงก็จะออกมาช่วย

แล้วก็รีบมาใส่แล้วก็มาเรียงของ
เรียงของเสร็จเราก็จัดอันไหนที่เราจะไปส่งเขา
อันไหนที่เราจะไปขายเราก็แยกออกไว้เลย
ส่งกับที่ขายจะไปพร้อมกันเลย

แล้ววันวันหนึ่งคุณป้าทำเยอะไหมครับ
ช่วงนี้วันหนึ่งถ้าส่งเยอะก็ประมาณสามร้อยลูก

กำไรก็จะอยู่ราวสี่ร้อยห้าร้อยเหมือนกัน

บางวันไม่เหลือเงินเข้าบ้านเลยนะ

พอขายเสร็จแวะซื้อของที่จะมาทำต่อ

แต่วันไหนถ้าเราซื้อทั้งไส้ทั้งแป้งนะ

แต่ถ้าจะเหลือเป็นพันเป็นอะไรไม่มี
รวมค่าน้ำค่าไฟก็ตกเกือบสามพันนะคะ
มาอยู่ตั้งแต่เสียค่าบ้านหลังนี้นะ

แล้วอย่างพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างเงี้ย
เรามีเงินที่จะมาจ่ายทุกเดือนไหมครับ?
บางเดือนก็มีบางเดือนก็ผัดเขา

พออายุก็เยอะแล้วเนอะได้เงินคนแก่
แล้วก็ถ้ามีใครจ้างไปทำอะไรก็ไป

แต่ทุกวันนี้มันอย่างว่าเนี่ยเนอ
เขาเห็นเราอายุเยอะเขาก็ไม่อยากจ้าง
ป้าก็อยากจะหยุดป้าอยากกลับบ้านแล้ว

มันอาจจะมีโอกาสอะไรดีก็ได้
ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยแล้วก็คนรอบข้าง

เราก็จะทำอะไรไม่ได้ ส่งกำลังใจให้ป้าสมศรีนะคะอยากให้คุณป้า
ส่วนวันอังคารพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะคะ
และวันอาทิตย์ค่ะขายอยู่ที่ตลาดศรีเสนาซอยพหลโยธินสามสิบสองนะคะ
ทุกวันคุณป้าจะไปตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
หรือว่าใครไม่รู้ว่าวันนี้คุณป้าจะอยู่ที่ไหนยังไง

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ แปด เจ็ด สาม เจ็ด สาม นะคะ

ค่ะ ขอให้ขายดีด้วยนะคะ